มีกำหนดเดินทางกลับไทยเร็วสุด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ซึ่งทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ว่าเจ้าตัวจะเดินทางกลับถึงไทยเร็วสุด

เผยว่าทางสมาคมได้เร่งประสานงาน

ก็ได้ให้สัญญาว่าจะช่วยประสานงาน

ไฟล์ทเดินทางกลับโดยเร็วที่สุด
นอกจากนี้ทางสมาคมนะครับได้จองที่พักสำหรับการกักตัว
ให้กับกุญสือทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเมื่อนิชโนเดินทางกลับถึงไทย

ก็จะสามารถเริ่มงานในทีมชาติไทยได้ทันทีนะครับ
โปรแกรมสำคัญคือ สาม เกมในฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกช่วงปลายเดือนตุลาคม

ตัวลุกดาวรุ่งทีมชาติไทยของเชียงรายยูเนเต็ด
ล่าสุดก็กลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้ว
เกือบเดือนเกือบครึ่งเดือนนะครับ
ส่วนสภาพร่างกายและความฟิตเวลานี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
คาดว่าจะฟิตเต็มร้อยลงแข่งขันในเกมไทยลีก
ช่วงกลางเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน
โดยโปรแกรมรีสตาร์ทเชียงรายจะเจอกับ พี ที ที ประจวบ
นะครับวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ครับ
เป็นนักเตะตัวหลักที่เชียงรายจะขาดไม่ได้นะครับ

เพราะว่าต้องลงสนาม สี่ เกมในรอบ สิบเอ็ด วันนะครับ ครับ